อ้าว ดูไทยรัฐทีวีได้ดูทุกกลุ่มครับ
ไปก่อนหน้านี้ก่อนมวลชนกลุ่มประชาชนคนไทย
พร้อมใจกันสวมเสื้อสีเหลืองแล้วนำหนังสือเข้ายื่นต่อสถานทูตเยอรมนี
เพื่อชี้แจงข้อที่จริงสถานการณ์การเมืองในประเทศไทยครับ
นี่คือคุณนิติธรล้ำเหลือหรือว่าทนายนกเขาและนายพิชิตชัยมงคล
แก่นำกลุ่มคนประชาชนคนไทยนัดรวมพลกันหน้าสถานทูตเยอรมนี
เข้ายื่นหนังสือต่อเอกอัครราชทูตสหพันธรัฐเยอรมนีประจำประเทศไทย
ชี้แจงสถานการณ์การเมืองไทยครับเพื่อให้ทางรัฐบาลเยอรมนีเข้าใจในข้อมูลข้อเท็จจริงที่ถูกต้อง
เนื่องจากสถานการณ์ในขณะนี้มีการชุมนุมของคนบางกลุ่ม
พยายามจะดึงประเทศเยอรมนีเข้าสู่ความขัดแย้ง
ใช้เวลาการยื่นหนังสือประมาณ ยี่สิบ นาทีครับคุณนิติธรออกมาเปิดเผยบอกว่า
สาเหตุที่มาที่สถานทูตเยอรมนีในวันนี้เพื่อยื่นหนังสือให้กับรัฐบาลเยอรมนี
และเรียกร้องให้รัฐบาลเยอรมนีเคารพต่อสิทธิของคนไทย
โดยเอกอัครราชทูตสหพันธรัฐเยอรมนีประจำประเทศไทย
ได้มารับหนังสือด้วยตัวเองและรับปากจะส่งหนังสือฉบับนี้ให้กับรัฐบาลต่อไป
นายนิติธรยังกล่าวต่อว่าในการชุมนุมของกลุ่มราษฎร หกสาม ที่เกิดขึ้น
ส่วนตัวเชื่อว่ามีคนอยู่เบื้องหลังและเรียกร้องให้คนที่อยู่เบื้องหลัง
ออกมาแสดงตัวต่อสู้อย่างเปิดเผยอย่าใช้เยาวชนและนักศึกษาเป็นเครื่องมือครับ
หลักฐานที่มีคนอยู่เบื้องหลังก็คือทุกคนเป็นแกนนำไงครับ แล้วแล้วแล้วทุกคนสั่งใครอะครับ เราจึงเชื่อว่าม็อบนี้มีแกนนำและมีคนอยู่เบื้องหลังถูกไหมครับ เป็นข้อสันนิษฐานที่ใกล้เคียงความจริงที่สุด นะครับเพราะว่าถ้าทุกคนบอกว่าทุกคนเป็น
แกนนำเนี่ย และใครรับผิดชอบใครสั่ง สัญญาณมาจากไหน แต่เราไม่มีหลักฐานเพราะว่าเห็น
ไม่ต้องหาหลักฐานครับบางเรื่องไม่ต้องใช้หลักฐาน นะครับ
บางเรื่องใช้การสันนิษฐานใช้ปรากฏการณ์ที่เป็นจริงเห็นต่อหน้านี่ก็ก็สันนิษฐานได้แล้ว
อย่างไรก็ตามครับแก่นำกลุ่มประชาชนคนไทยยืนยันว่า
เพราะว่าก็รู้อยู่ว่ากลุ่มรัศดรหกสามเนี่ย
เขาจะมาจากตลาดสามย่านมาถึงสถานทูตเยอรมนีห้าโมงเย็น
จึงเลือกที่จะมาคนละเวลาครับ
หลังจากประสัยกับมวลชนสักพักหนึ่ง
แก่นำกลุ่มประชาชนคนไทยก็แจ้งให้มวลชนยุติการชุมนุม
แล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านครับ ครับ